อย่าเล่นเป็นเด็กเป็นคำพูดของสวสมชาย

นายสมชายแสวงการสวครับ
พูดถึงการยื่นวาระแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อย
ยกเลิกอำนาจสวในการเลือกนายกรัฐมนตรีนะครับ

เพราะจะทำให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับการแก้กฎหมาย
หากวันที่ สิบหก สิงหาคมสารรัฐธรรมนูญวินิจฉัยชี้ขาด
ว่าการเสนอชื่อนายพิธาลิ้มเจริญรัฐหัวหน้าพรรคก้าวไกลเป็นญัตติหรือไม่
แล้วสมมุติสมมุติว่าสารไม่รับนะครับ
ก็เดินหน้าเลือกนายกรัฐมนตรีได้ต่อ
แต่หากมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง เนี่ยสามารถแก้ผ่าน
จะต้องยื่นสารรัฐธรรมนูญว่าสภาทำมิชอบ
เพราะกฎหมายมาตรานี้ทำประชามติมา
ก็ต้องหยุดการโหวตนายกอีก
เช่นนั้นจะเกิดปัญหาเดียวกับที่ผู้ตรวจการแผ่นดินยื่นเรื่องไปก่อนหน้านี้
นี่คือนะครับทัศนะของคุณสมชายแสวงการ
คุณสมชายยังมองต่อบอกว่าการยื่นแก้ไขกฎหมายนี้เป็นการเล่นการเมือง
เขาเนี่ยเขาคือคุณสมชายสนับสนุนให้มีการเลือกนายกนะครับให้เสร็จ
หากเลือกเสร็จแล้วกฎหมายนี้ก็ไม่จำเป็นต้องใช้แล้ว
เพราะอีกสิบเดือนก็นะครับหมดวาระกันแล้ว
การยื่นแก้ไขกฎหมายไม่ใช่เรื่องสนุกนะ
อย่าทำเป็นเด็กครับ
เว้นแต่ แซงไม่เข้าใจและเล่นแต่การเมืองนะครับแล้วยังไงก็ไม่โหวตให้ผ่านเพราะถ้าโหวตผ่านผม
ไม่ใช่ว่ายื่นเพราะอยากยื่นนะ แต่โดยหน้าที่ก็ต้องไปยื่น เพราะว่ากฎหมายเนี้ยมันมีคำถามชัดเจนว่าผ่านประชามติ สิบห้า ล้านมา คุณก็ต้องทำประชามติ
ใช้เงิน สี่พัน ล้านแน่นอน มันไม่ใช่ของสนุกที่คุณเล่นไปเรื่อยๆนะครับเลิกเล่นเป็นเด็ก ขณะที่นายวันชัยสอนสิรินะครับก็สวเหมือนกันนะครับท่านก็เปิดเผยภายหลังการประชุมนะครับ
บอกว่าเท่าที่ฟังเสียงสมาชิกเรื่องนี้ควรจะพิจาร
หลังการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีหรือมีรัฐบาลเรียบร้อยแล้ว
เพราะการออกเสียงในวาระที่สามคือขั้นตอนสุดท้าย
ต้องมีองค์ประกอบของเสียงฝ่ายค้านด้วยและฝ่ายสวด้วย
แต่ขณะนี้ยังไม่มีฝ่ายค้านเลยเท่ากับองค์ประกอบเนี่ยยังไม่ชัดเจน
และที่สำคัญนะครับจะเร่งหรือไม่เร่งไม่มีผลอะไร
เพราะว่าการโหวตเลือกนายกเสร็จแล้วก็แทบจะหมดวาระกันไปในตัวแล้ว
การเสนอเรื่องนี้จึงเป็นลักษณะการประชดประชันเสียมากกว่า
ไม่ได้มีเจตนาจะประสานความร่วมมือทุกฝ่าย
ในการแก้กฎหมายฉบับนี้อย่างจริงจังนะครับ
เพราะก้าวไกลเสนอกฎหมายฉบับนี้เข้ามาก็หวังจะอภิปราย
หวังผลทางการเมืองมากกว่าจะเห็นผลจริงเป็นกฎหมายนะครับ
ที่ถูกแก้ไขครับฟังเสียงอาจารย์วันชัยฮะ
เขาเสนอกฎหมายฉบับนี้
เป็นการเสนอกฎหมายในเชิงประชดประชันมากกว่า
เพราะว่าเห็นสวหลายคนแสดงว่าปิดสวิตช์ปิดสวิตช์ไม่มาโหวตหรืองดออกเสียง
เขาก็เลยเสนอกฎหมายเหมือนกระแทกเข้ามาเท่านั้น
คนที่เสนอก็รู้อยู่ว่าโหวตนายกครั้งนี้แล้วมันก็จบ
หรือไม่จบเวลามันก็เหลือสั้นซึ่งไม่ทันอยู่แล้ว
เป็นไปได้ไหมที่ก้าวไกลเองอาจจะไม่ได้รู้หลักการตรงนี้
เขารู้ เชื่อว่ารู้ แล้วเพียงแต่อาจจะเสนอกฎหมายนี้เข้ามา
หวังการอภิปรายหวังผลทางการเมืองมากกว่าที่จะหวังผลว่า
จะให้กฎหมายฉบับนี้สำเร็จนะครับเพราะก็รู้แล้วว่า

อีกคนนึงที่ไม่เห็นด้วยกับการแก้มาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ปิดสวิตช์สว.
ก็คือคุณอนุทินนะคะ คุณอนุทินเนี่ยบอกว่าเสียเวลาสภา พฤษภาคมปีหน้าก็หมดวาระแล้วค่ะ
จากภูมิใจไทยบอกว่ามาตรานี้เนี่ยจะจบลงไปเองตามธรรมชาติ
เพราะกว่าจะแก้ไขรัฐธรรมนูลเสร็จกว่าจะเปลี่ยนบทบัญญัติเสร็จ
ก็ใกล้กับที่สวตามบทเฉพาะการจะหมดไป
ภูมิใจไทยมองว่าถ้าหากจะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูล
จะใช้ช่องทางผ่านสภาร่างรัฐธรรมนูลหรือสสรเป็นตัวแทนของประชาชน
โดยให้มีการเลือกตั้งสสรซึ่งจะทำให้ไม่ก่อให้เกิดผลกระทบใดๆนะคะ
ส่วนที่พักเก้าไกลบอกว่าไม่อยากรอ
เพราะเห็นว่าสามารถแก้ไขให้แล้วเสร็จได้ภายในหนึ่งเดือนนั้น
คุณอนุทินมองว่าเป็นความคิดของผู้นำเสนอ
แต่ก็ต้องไปดูในบทบรรยัติด้วยว่าการจะแก้ไขรัฐธรรมนูล
ต้องมีฝ่ายค้านมีฝ่ายรัฐบาลต้องมีสอสอ
ซึ่งวันนี้เรายังมองไม่เห็นว่าใครเป็นฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลนะคะ
แล้วก็บอกด้วยว่าการร่างรัฐธรรมนูลหรือการแก้ไขรัฐธรรมนูล
ถ้าให้ประชาชนมีส่วนร่วมก็เป็นสิ่งที่สมควรทำ
เพราะสสรก็เป็นตัวแทนของประชาชนเช่นกัน
แต่การแก้ไขรัฐธรรมนูลก็ต้องใช้เวลา
เรื่องมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ที่กังวลกันนั้นเดือนพฤษภาเดือนพฤษภาคมปีหน้าก็หมดแล้ว
ซึ่งท่าทีของภูมิใจไทยก็คงไม่เห็นชอบให้มีการแก้ไข
เพราะจะทำให้เสียเวลาการทำงานให้กับบ้านเมืองค่ะ
แก้ไขรัฐธรรมนูญเราก็จะอยากจะใช้ช่องทางที่ มี การแก้ไขผ่านสสรซึ่งเป็นตัวแทนของประชาชนด้วย สองเจ็ดสองนี่ในเรื่องของสิ่งที่เขากังวลที่สุดคือคือการเลือกนายกรัฐมนตรีใช่ไหม
สภาหน้าก็ก็บทเฉพาะการนี้มันก็หมดไปแล้วนะครับก็คงไม่ไม่ไม่ไม่เห็นชอบให้มีการแก้ไขเพราะว่า มันมันจะทำให้เวลาของสภาเวลาการทำงาน ให้กับบ้านเมืองมัน

ทั้งที่การมีผลบังคับใช้ของรัฐธรรมนูลต่อให้มีการแก้ไขแล้ว
ก็ใกล้พฤษภาไปแล้วล่ะนะ

เลขาธิการพรรคภูมิใจไทยก็บอกว่า
แนวทางของพรรคในการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยเอ่อ
ทางพรรคมองว่าควรจะตั้งสสรขึ้นมา
แล้วก็พิจารณาแก้ไขทั้งฉบับและมีส่วนร่วมกับประชาชน
ไม่ใช่แก้ไขแค่มาตราใดมาตราหนึ่ง
และก็ต้องทำให้เข้ากับบริบทของประเทศไทยค่ะ
ไปดูปฏิกิริยาจากพักการเมืองเล็กกันบ้างนะครับ
อย่างพักเป็นธรรมเนี่ยเขาย้ำจุดยืนนะ
สนับสนุนการแก้มาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง
แล้วก็บอกว่ายังมีความหวังนะว่าแปดพัก
แปดพรรคนะครับกลุ่มแรกสุดอะนะ
จะกลับมาจับมือกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
คุณกัณวีครับคุณกัณวีนะครับบอกว่า
การแก้ไขมาตราร้อย เอ่อ สองร้อยเจ็ดสิบสอง เนี่ย

เพราะถ้าทำได้นะครับจะทำให้การโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี

หากสารรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแล้วสรุปว่านายพิธาสามารถถูกเสนอชื่อ
เป็นนายกรัฐมนตรีได้อีกครั้งวันนั้นเราอาจจะได้เห็นนะครับนะครับ
ส่วนเรื่องที่พักเพื่อไทยกับพักเก้าไกล
เหมือนจะแยกกันแล้วคุณกัณวีบอกว่า
จริงแล้วไม่ได้อึดอัดใจอะไรกับเรื่องนี้หรอก
การเมืองคือการต่อรองนะครับแล้วก็การพูดคุยกัน
ถ้ามีทางเลือกที่ทำแล้วดีที่สุดก็ต้องเป็นอย่างนั้น

ต้องให้ประชาชนเป็นศูนย์กลางต้องคืนอำนาจสู่ประชาชน
คุณกัณวีพูดต่อเลยวันนี้นะครับวันนี้พูดเยอะเลยบอกว่า
ส่วนตัวยังหวังให้แปดพักร่วมนะครับกลับมาจับมือกันอีกครั้งหนึ่ง
การพูดคุยของสองพักใหญ่รวมถึงอีกหกพัก
เป็นแหล่งที่มาที่เดียวของอำนาจรัฐขณะนี้
ส่วนคุณกัณวีก็ฝากว่าจะต้องรอสิบเดือนหรืออะไรก็ตาม
เรายังมีความหวังที่จะจัดตั้งรัฐบาลของประชาชน
ขอให้ทุกคนอย่าถอดใจครับ
เสนอยกเลิกตรง สองเจ็ดสอง เพราะเป็นกลไกที่มีการ ขัดขวางเป็นเป็นกลไกที่เป็นอุปสรรคขัดขวางระบอบประชาธิปไตยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจำเป็นครับเราเห็นว่าเราก็เห็นนะครับการเลือกนายกรัฐมนตรีครั้งแรกเนี่ยตอนนั้นที่โหวตนายกรัฐมนตรีแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ใช้ก็ตัว สองเจ็ดสองเนี่ยแหละครับคุยกับทางท่านเลขาธิการพรรคก้าวไกลนะครับก็มีการพูดคุยกันว่าเอ๊ะจริงๆแล้วคุณกนวีจะไปสุดซอยขนาดนั้นว่าเราจะไปร่วมมือกันจัดตั้งฝ่ายค้าน
จริงแล้วเนี่ยเรายังมีโอกาสในการจัดตั้งรัฐบาล

เพราะว่าเรามีฉันธามติของพี่น้องประชาชน
มติมหาชนเนี่ยจะทำให้เราเป็นฝ่ายรัฐบาลได้
เพราะนั้นเป็นแหล่งที่มาที่เดียวของการสถาปนาอำนาจรัฐ
เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกไปเลยบอกให้ดัง
เสียงตะโกนดังแล้วว่าเราจะจัดตั้งรัฐบาลให้ได้ครับ
แต่ครั้งนี้เราจะบอกว่าการเลือกแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี

ในการที่มีการจัดตั้งรัฐบาลของแปดพรรคร่วมได้เหมือนเดิม
ค่ะ เรื่องการโหวตมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง เนี่ยนะคะ
ไปฟังเสียงประชาชนกันบ้างไหมคะคุณผู้ชม
คุณพอพัทรพลก็เป็นคนหนึ่งที่ติดตาม

วันนี้คุณพอก็ทำโพลนะคะในทวิตเตอร์ส่วนตัว
ในหัวข้อควรยกเลิกมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง หรือไม่
ก็ปรากฏว่าคนเข้ามาให้ความสนใจ
มาโหวตกัน เยอะ นะคะเป็น พันคนเลยค่ะนะคะคุณ คิดว่าตอนนี้
การประชุมสภาในวันนี้แม้จะเลื่อนประชุมออกไป
แต่เรื่องการแก้มาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ก็อย่างที่บอกค่ะ
เป็นวาระที่ได้รับความสนใจจากสังคมไม่น้อย
คุณพอลเองเนี่ยนะคะก็ทำโพลลงในทวิตเตอร์ส่วนตัว
หัวข้อก็คือท่านคิดว่าสวสองร้อยห้าสิบท่าน
และสสควรโหวตยกเลิกมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง หรือไม่
เนี่ยค่ะมีควรมีไม่ควร
หลังจากที่โพสต์ไปไม่นานนะคุณผู้ชม
ก็มีประชาชนสนใจเข้ามาโหวตในหัวข้อนี้กันกว่า หนึ่งพัน คนนะคะ ประธานสภาก
ตอนก่อนที่ประธานสภาจะสั่งปิดประชุม ก็เป็นพันแล้วนะคะ
คอมเมนต์ส่วนใหญ่ก็มองว่าถ้าหากสวอยากมีบทบาทสง่างาม
ควรให้ประชาชนเลือกเข้าไปทำงานในสภา
บางคนก็บอกว่าควรยกเลิกวุฒิสภาไปเลย
แล้วกลับไปใช้ระบบสภาเดียวเหมือนในอดีตค่ะ
อันนี้ก็เป็นการสำรวจแบบสั้น
ง่ายๆนะคะคุณพอเขาก็ทำโพลออกมาบ่อย
ก็เป็นส่วนหนึ่งที่สะท้อนความคิดความเห็นของประชาชนเช่นเดียวกันค่ะ ครับ
ซึ่งล่าสุดนะครับคุณผู้ชมครับในการโหวตนะครับของคุณพอลนะครับ
ทีมงานส่งมา สิบหกนาฬิกาสี่สิบสามนาทีเนี่ย
ท่านคิดว่าสวสองร้อยห้าสิบท่านและสสควรโหวตยกเลิก
มาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ปิดสวิตช์สวหรือไม่
ควรนี่ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แหละครับ แล้วก็ไม่ควร สามเปอร์เซ็นต์ ครับ

ก็ยังมีเวลาไปโหวตได้นะคะอีกสิบเก้าชั่วโมง
ลองเข้าไปสำรวจกันเล่นดูก็ได้ค่ะ ครับ